แต่ว่าคนยังให้ความสนใจก็คือ
กรณีที่รถกระบะนั้นพลิกคว่ำบนดอยอินถนน
และทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคน

ทั้งเรื่องของทรัพย์สินของผู้เสียชีวิต
ที่เป็นของมีค่าประจำตระกูลหายไป
แล้วก็ประเด็นของสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ

หลายคนสงสัยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
เรามีคลิปจากกล้องหน้ารถนะครับ
บันทึกเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุรถกระบะคันนั้น พลิกคว่ำ

พี่ หนูด้วยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ชาย

คว่ำไปก่อนคว่ำไปก่อนซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้าย เขาแหกโค้ง มา
ก่อนซ้ายก่อนซ้ายซ้ายซ้ายไป

โอเค โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปจอดตรงนี้
จอดไม่ได้ทำไงอะ มันทางลงเขาอะ อ๋อ ขึ้นก็ไม่มีด้วย นะโมตัส เปิดไว้ก่อน

โอ้โหตอนท้ายมีท่องนโมตสะด้วยนะคือภาพน่ากลัวมากนะฮะ
คือคุมอารมณ์คุมสติกันสุดฤทธิ์
คนบนรถเจ้าของกล้องเนี่ยครับ
เป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะของนายสมพงศ์ศรีอนันต์
ท่านนายกเทศมนตรีตะบนหลักหกจังหวัดปฐุมธานี
ที่ไปทำบุญไหว้พระบนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
แล้วประสบอุบัติเหตุเสียหลักพลิกคว่ำเมื่อวันที่ยี่สิบ

โดยสภาพรถเนี่ยหลังคายุบพังเสียหายทั้งคันครับ
ทำให้ผู้ที่ร่วมเดินทางไปด้วยทั้งห้าคนเสียชีวิต
ขณะที่ญาติได้รับศพของนายสมพงศ์ศรีอนันต์
นายกเทศมนตรีตะบนหลักหกพร้อมด้วย
นางพยาวศรีอนันต์ภรรยาของนายสมพงศ์
นางเปี๊ยกสิทธิรังศรีนภา
นางสาวกุ๊กดาวงแก้วฟ้า
มาที่วัดนาวงตะบนหลักหกอำเภอเมือง

เพื่อจัดพิธีรดน้ำศพเมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตคนที่ห้าก็คือนางกันนิกานอริอิน
ญาติก็นำศพไปทำพิธีที่วัดรังสิตครับ
บรรยากาศแน่นอนครับเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นายสุทัศน์ศรีอนันต์ลูกชายของนายสมพงษ์เล่าบอกว่า
ก่อนที่พ่อจะขึ้นดอยก็มีลางสังหรณ์
พ่อโทรศัพท์มาหาช่วงเช้ามืดวันเกิดเหตุแหละบอกว่า
ดูแลน้องและให้พักผ่อนเยอะ
ขณะที่แม่ก็โทรแม่โทรมาตอนเช้าบอกว่า

เขายังได้อนุโมทนาสาธุไป
ช่วงสายถึงมารู้ว่าเกิดเหตุนี้ขึ้นครับ

โทรมาตอนตีห้าบอกว่าให้ดูแลน้อง
ดูแลงานกินข้าวพักผ่อนไม่ต้องมาเครียด
ให้ผมพักผ่อนเยอะเพราะผมไม่ค่อยได้นอนประมาณสิบโมง
บอกว่าเขามาทำบุญให้ลูกนะลูก
ให้ผมอนุโมทนาสาธุ ครับผม
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับพี่ชายของนายกสมพงศ์นะคะ
พี่ชายท่านนี้ก็คือนายนิพนธ์ศรีอนันต์อายุหกสิบห้าปี
เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่า
คือพอทราบว่าน้องชายจะเดินทางไปทำบุญ
ถัดมาตัวเขาก็ขับรถตามไปทีหลังนะคะ
เช้าวันเกิดเหตุน้องชายโทรศัพท์มาชวนบอกไปกินข้าวด้วยกัน

ตอนนั้นก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรนะคะ
เพียงแต่ระหว่างที่กินข้าวกันเนี่ย
น้องชายพูดหยิกแกมหยอกล้อเล่นขึ้นมาบอกว่า

กินข้าวไม่ต้องเยอะนะกินกลับเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ
ตอนกลับน้องชายยังชวนให้ไปเส้นทางที่น้องชายขับประจำ

แต่ตัวเขาก็คือคุณนิพนธ์ไม่ถนัด
ก็เลยเอาล่ะขอแยกย้ายไปเส้นที่ตัวเองถนัดดีกว่า
แต่ไม่นานนักก็ได้ทราบข่าวร้ายนะคะ
คือน้องชายไปประสบอุบัติเหตุ
คุณนิพนธ์บอกด้วยนะคะว่ามันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะ
ระหว่างที่มีการนำร่างน้องกลับบ้าน
รถเนี่ยมีทั้งหมดแปดคันในจำนวนนี้มีห้าคัน
คุณน่าแปลกนะจู่ก็เกิดเสียขัดข้องกลางทาง

นึกขึ้นได้ว่าเอ้าไม่ได้จุดทูปบอกกล่าวน้องชายเนี่ย
ไม่ได้ชวนน้องชายกลับบ้านก็เลยมีการบอกนะฮะ
พูดขึ้นมาบอกกลับบ้านกันนะโก้เหนื่อยแล้วกลับบ้านกันนะ
หลังจากนั้นรถที่ขัดข้องตลอดทางก็ไม่ติดไม่ขัดไม่ขัดข้องใดเลยนะคะ
ส่วนข่าวที่บอกออกไปบอกว่าทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตศูนย์หายนั้น
แล้วก็ไม่ได้คืนมาคืนมาไม่ครบนะคะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ไปดูหน่อยนะคะว่ามีอะไรบ้างที่บอกว่าของศูนย์หาย
ก็มีสร้อยคอทองคำหนักสิบบาทพร้อมสร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาทของน้องสะใภ้ค่ะ
เหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้ารุ่นปราบฮ่อแล้วก็เหรียญรัชกาลที่ห้า
เลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์รวมเป็นสององค์สององค์ของน้องชายที่หายไปด้วยนี่นะคะ
สาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ครอบครัวคาดว่าน่ามาจากเรื่องของสภาพปัญหาสภาพรถ
เพราะคุณสมพงศ์ผู้ตายเนี่ยค่อนข้างที่จะชำนาญเส้นทางขึ้นดอยอินทนนท์พอสมควร
เพราะเขาใช้เส้นทางนี้คุณปีละสองครั้งเพื่อเดินทางไปกราบนามัศกาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำ